สำหรับพระเอกร้อยล้านพี่เมฆวินัยไกรบุตร
บอกเลยว่าตอนนี้อาการของพี่เมฆเนี่ยที่กำลังป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพอง
กำลังดีขึ้นเรื่อยแล้วนะคะ
และเมื่อวานนี้พี่เมฆเองก็ได้ขออนุญาตคุณหมอนะคะ

เพื่อไปร่วมงาน ยี่สิบ ปีภาพยนตร์นางนาครอบพิเศษ
ซึ่งพี่เมฆก็มาพร้อมกับสีหน้าสีตาที่สดใสอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
และจากการสังเกตแผลตามผิวหนังแขนขาเนี่ยบอกเลยว่าแห้งแล้วก็ดีขึ้น
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าถึงแม้ว่าตอนนี้อาการภายนอกจะดีขึ้น
แต่คุณหมอเองก็ยังอยากให้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ
และพี่เมฆเองยังฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงมาโดยตลอดค่ะ
มีความกังวลอะไรเลยครับสภาพจิตใจดีมาก ช็อกแล้วก็คิดว่ายังไงก็แล้วแต่สองเดือนเนี่ยสภาพจะกลับมาเหมือนเดิมหมอบอกยังไงก็ต้องอยู่ผมปล่อยคุณไปไม่ได้คุณไม่ใช่คนไข้ธรรมดาแผลมันตื้น มันเป็นผิวแค่โป่งออกมาแล้วมันยุบมันไม่ได้ลึกฝังข้างใน ผมไม่เป็นห่วงเรื่องนี้แต่ผมห่วงเรื่องเดียวว่า เมื่อไหร่ไอ้ตุ่มน้ำพองตัวเนี้ย มันจะโผล่ขึ้นมาอีกตอนนี้มีเหลือแค่เม็ดนึงหรือสองเม็ดเล็กๆไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ
เตียรอยด์ตอนนี้ทำให้กล้ามเนื้อแฟบ ไตตับเบาหวานแล้วก็เกล็ดเลือดทุกอย่างครับตอนนี้อันตรายมาก
ผมต้องอยู่ในการ คนดูแลของ อาจารย์แพทย์อาจารย์หมอหมอประวิทย์
ถูกต้องแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าอาการภายนอกเนี่ยจะดี แต่ว่าอาการภายในอย่างที่พี่เมฆบอกว่าแพทย์ยังคงต้องดูแลอย่างใกล้ชิดขนาดว่าซ้อมวิ่งเนี่ยยังซ้อมแถวๆโรงพยาบาลเลยนะคะ แต่ว่า
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะที่กำลังบอกว่าพี่เมฆเนี่ยใกล้จะหายแล้วล่ะยังไงก็พักรักษาตัวแล้วก็เชื่อฟังคุณหมอเอาไว้ก่อนนะคะ